ขนมปังอบเสร็จใหม่

ใครทำเสียงเดี๋ยวเดี๋ยว

กลิ่นหอมกลุ่นของขนมปังแบบพรีเมียม
ร้านดาวคุณภาพเยี่ยมอบเองเลือกมาอย่างดี
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะค่ะบอกว่าต้องซื้อตุนไว้
แหมฝน มาแบบมายังไงอะ มาแหวกฤดูหนาวเหรอว่าหรือว่ายังไงเนี่ย
สรุปแล้วตอนนี้เรายังอยู่ในฤดูหนาว
แต่ว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เกิดฝน
และจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
เอาดูวันนี้ก่อนเช้าวันนี้เนี่ยตีห้าห้าสิบนาที

ฝนเนี่ยเกิดตั้งแต่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
มาตั้งแต่กาญจนบุรีราชบุรี
และต่อเนื่องไปจนถึงภาคใต้ตอนบน
จนถึงตอนกลางเลยนะคะช่วงจังหวัดเพชรบุรี

และนอกจากนี้นะให้ดูตรงนี้นิดนึง
ตรงนี้ตรงนี้ว้ายตายแล้วให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะภาคอีสานตอนล่าง
วันนี้มีเมฆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ลากยาวมาจนถึงช่วงตะวันออก
อาจจะเช้าช้าเพราะว่ามันมีเมฆมาปกคลุมนะคะ
พระอาทิตย์อาจจะจะขึ้นเจ็ดโมงนู่นแหละ
ทีนี้เรื่องของฝนค่ะฝนภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
วันนี้ฝนตกได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญมีอยู่สองตัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหย่อมฝนตรงนู้นตรงอ่าวไทยนะคะและร่องฝนที่พาดผ่านภาคกลาง
ขออภัยค่ะภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
สองประสานนี้เขาทำให้ฝนตกหนักจริงในภาคใต้ตกได้ตลอดทั้งวันนะคะ
แต่ว่าภาคตะวันออกมีฝนเหมือนกันช่วงเย็นจนถึงค่ำกรุงเทพมหานครฝนมาไวไปไว
เหมือนผู้ชายที่มาจีบเรานะคะมาไวไปไวส่วนคลื่นค่ะกลับมาสูงอีกแล้วนะคะ
ว่าจะเป็นอันดามันและอ่าวไทยค่ะเห็นไหมคะสีน้ำเงินเนี่ย
เพราะมีฝนเยอะไงพอฝนเยอะคลื่นก็นี่โยกซ้ายโยกขวาแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าใครขึ้นเรือช่วงนี้การเดินเรือทั้งสองฝั่งระมัดระวังด้วยส่วนอากาศหนาวค่ะ
ลดน้อยถอยลงอีกแล้วนะคะจากเลขตัวเดียวกลายเป็นเลขสองตัว
แต่ก็ยังคงน่าไปเที่ยวอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูของภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ขับรถระมัดระวังด้วยมีหมอกค่ะเปิดไฟตัดหมอกด้วย